คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
งานยอยศยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลกประจำปีหก
งานใหญ่ของอายุทยาเขานะฮะแต่ปรากฏว่ามีคนที่ไปท่องเที่ยว
และจะไปจอดรถถูกเรียกเก็บค่าจอดรถ ห้าสิบ บาทนะคุณนะ

เธอก็เลยงงฮะเอาเรื่องนี้มาตั้งคำถามในโซเชียล
บอกว่านี่เป็นการรีดไถหรือเปล่านะครับ
รับฝากรถยังไงอะใครเป็นคนรับฝาก เนี่ยเขาเสียทุกคนเลยค่ะคันละห้าสิบ ต้องเสียหมดเลยเหรอครับเนี่ย ใช่จ้ะเสียเสียทุกคนเลย ไม่ใช่เก็บกันเองจ้ะ ไม่ได้หน่วยงานไหนก็เนี่ยที่ที่นี่อะเขาเก็บอะ อันนี้มาเก็บกันเองหรือว่ายังไง อันนี้หน่วยงานไหนคะ หมายถึงที่นี่เหรอครับมาทุกปี ผมก็เลยไม่เคยโดนค่าที่จอดรถริมทาง ผมก็เลยลองถามดูว่า ผมต้องเสียหน่วยงานไหน หนูไม่เคยโดนค่าที่จอดใช่
ไม่ได้หน่วยงานหรอกจ้ะเขาเก็บเขาดูแลให้
ตอบไม่ถูกเลยไม่ใช่หน่วยงานหรอกจ้าแต่ก็เก็บเพื่อดูแลนะฮะ

นั่นน่ะสิคุณแล้วคุณคิดดูนะคันละห้าสิบบาท
ก็ห้าร้อย ถูกต้อง แล้วคนมาเที่ยวงานกันเยอะแยะ นะครับเนี่ยหนุ่มสาวคู่นี้เป็นแฟนกัน
เอาเรื่องนี้มาโพสต์บอกว่าขับรถไปเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้ายุธยามรดกโลกปีหกหกเนี่ยนะฮะ
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มกราคม งานใหญ่จัดที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะฮะ
ทีนี้เอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะครับถูกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเรียกเก็บเงินค่าที่จอดรถ
อ้างว่าเป็นค่าดูแลคนโพสต์ระบุว่าแต่ อะไรนะตั้งตัวเป็นเจ้าหน้าที่เลยเหรอ
เรียกเก็บเงินค่าจอดรถทีนี้แฟนเห็นรถจะออกก็เลยแวะเข้ามาจอดตรงนี้มันมีที่จอดพอดี
พอจอดเสร็จอ้าวกลุ่มคนนี้มาเรียกเก็บเงินเฉยเลยก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาเคลียร์
เพราะที่ตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นที่สาธารณะนี่จะมีใครมาคุมได้ยังไง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลความเรียบร้อยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานหน่อย

นี่ถนนหลวงที่สาธารณะแต่ทำไมถึงมีคนคุมที่ตรงนี้ได้นะนะฮะ
อันนี้มันเป็นโอ้โหคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
วิถีเก่าแก่ที่จะต้องมีพวกแบบนี้
ถ้าไม่จ่ายเราก็กลัวรถเราจะโดนขูด
บางคนเขาขับรถมาตั้งไกลเพื่อตั้งใจจะมาเที่ยวงานดังกล่าวนะฮะ
ยังจะมารีดไถเขาอีกอันนี้คอมเมนต์นะครับ
เมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าต้องจำใจจ่ายเพราะกลัวรถเป็นรอย
บางครั้งนะลมยางแบนเคยเจอมาแล้ว
บางคนบอกว่าถ้าเก็บเงินน่าจะขึ้นป้ายใหญ่ไว้เลยนะฮะ
ว่าเป็นค่าบริการที่จอดรถ หรือน่าจะจัดที่จอดรถนะคุณ
โดยงานราชการน่าจัดที่จอดรถนะ
เปิดหน่วยงานราชการให้เป็นที่บริการเลยนะครับ
เก็บทุกคันเก็บทุกปีนี่คนบอกมา
สงสัยเหมือนกันว่าเงินที่เก็บได้เอาไปเข้ากระเป๋าใคร
จากกลุ่มที่มาคุมมาเก็บค่าที่จอดรถแล้ว
เงินมันจะไหลไปถึงตรงไหนหรือเปล่าคุณ
จะเป็นสวยเป็นอะไรกับใครหรือเปล่าเนาะนะฮะ
ประชาชนก็ฝากทวงถามกันมาฝากพื้นที่อยุธยาด้วยนะครับ